คุณผู้ชมมาดูเรื่องของหนุ่มโคราชคนนี้หน่อย
เขาก็อยู่บ้านกับลูกกับเมียนะ
แต่เขาบอกมีเพื่อนบ้านเมาเมาแล้วชอบกลาง
มาหาเรื่องมาด่าทอ หนักหน่อย ค่ะ
ปาก้อนหินเข้ามาในบ้านครับมาโดนรถเขาด้วย
มา มาดิมาดิมาดิ เอา มา มา มาเข้ามา มาเข้ามา
บ้าแล้วหนะว่างแห๊บ
มาเข้ามา

นี่เป็นคลิปที่เจ้าของบ้านเป็นนุ่มวัยยี่สิบสี่ปี
ส่งมาร้องเรียนกับนักข่าว

ทำให้รถของเขาที่จอดอยู่ในบ้านคันแดง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม
ปีที่แล้วเลยนะอันนั้นช่วงเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้
ครับแล้วเมื่อคืนวานนี้ก็มีเหมือนกัน
มีกลุ่มวัยรุ่นเมากร่างมาตะโกนเออะโวยวาย

บ้านเขาอยู่ในหมู่บ้านบ้านบุหมู่แปดตำบลตลาดอำเภอเมืองนครราชศรีมาครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุครับไปเจอนายวราวุฒิเจริญอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละเล่าให้ฟัง ว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะ
บางทีถือมีดคัตเตอร์พาพวกมาหาเรื่องที่หน้าบ้านเขาหาว่าเขาเนี่ยไปมองหน้าหาเรื่อง
ฝั่งนู้น ทั้งทั้งที่ตัวคุณวราวุฒิบอกว่าผมไม่รู้จักเลยนะไม่เคยรู้จักเลย
แล้วเวลาที่ภรรยาผมอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยวัยรุ่นก็จะชอบมาพูดจาท้าทายข่มขู่
เคยทะเลาะเคยมีปากเสียงกันมาแล้วถึงสี่ครั้งครับ
บางทีก็เคยเอาถุงอุจจาระมาวางไว้ที่โต๊ะหน้าบ้านเฉยเลยวันดีคืนดีเอาถังขยะมาวางขวางทางเข้าบ้าน
กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติการของฝั่งนั้นไว้ได้ทั้งหมดครับนี่รถของเขาสีแดงคันนี้ที่ได้รับความเสียหายไป
หลังเกิดเหตุเขาโทรแจ้งตำรวจนะคุณผู้ชมพอตำรวจมาก็พูดว่า อ้าววรวุฒิทำไมถึงมาซื้อบ้านอยู่แถวนี้ล่ะ
แถวนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม ตำรวจพูดกับนายวราวุธแบบนี้ครับ
ทำให้ตอนนี้คุณวราวุฒิเป็นห่วงความปลอดภัยของทั้งตนเองและภรรยาที่กำลังตั้งท้องอยู่ด้วย
ไปถึงลูกอีกสองคนไปแจ้งความละ แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.จหอแล้วครับ ตอนนี้ความรู้สึกผมไม่อยากเข้าบ้านเลยพี่ผมไม่อยาก มาเจออะไรแบบนี้อีกผมผมเบื่อมากผมทำงานเหนื่อยก็ต้องมาแบบ
มาเจออะไรแบบนี้มันก็ไม่อยากพูดยังไงพี่
เราเป็นห่วงความปลอดภัยของคนในครอบครัว ใช่ครับ
ใช่พี่แล้วลูกผมเล็กอยู่ เขาต้องมาเจออะไรแบบนี้ผมไม่ชอบเลย
โอ้โหพี่ขนาดบ้านที่แบบที่เราอยู่ยัง
ยังอยู่ไม่ได้ขนาดนี้เหรอแถวนี้มันมันตำรวจเอาไม่อยู่เหรอหรือยังไงแบบ คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบนะ ค่ะ

เราฟังฝั่งของเจ้าของบ้านก็คือนายวราวุฒิไปแล้ว
นักข่าวเราก็อยากจะไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุครับ
วัยรุ่นทั้งห้าคนนั้นน่ะ แต่ไม่เจอตัว
ไปเจอญาติแทนญาติเนี่ยบอกว่าทั้งหมดนั้นออกไปทำงาน
ก็เลยได้สอบถามหนึ่งในพี่ชายของกลุ่มวัยรุ่นแทนครับคุณผู้ชม
พี่ชายของกลุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งนะเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุ
น้องชายเขากับเพื่อน นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นนายวราวุฒิกับภรรยาขับรถผ่านมาแล้วเบิ้ลเครื่องใส่ครับ
ทำเครื่องยนต์เสียงดังใส่แถมยังเปิดกระจกลงมาท้าทายบอกให้ไปเจอที่หน้าบ้าน
จนกระทั่งรอบที่สองครับวราวุฒิก็ขับผ่านมาอีกตะโกนท้าทายอีกรอบหนึ่ง
น้องชายเขากับเพื่อนก็เลยวิ่งตามไปจนถึงหน้าบ้านวราวุธ
แล้วก็เป็นเหตุดังคลิปที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดู
ฝั่งพี่ชายของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นยืนยันเลยนะ
ฝั่งน้องชายผมไม่ได้เริ่มก่อนนะ
ว่าไปด่าอะไรเมียเขาอย่างนี้
ท้าพี่คนนั้นพี่คนนั้นก็ยืนอยู่ตรงนี้

เขาก็ขับรถมาท้าว่ามาดีมาดี

เขาก็เนี่ยมาขับรถผ่านก็ด่าน้องผมน้องผมล้างรถก็ด่า

ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีอะไรกัน
คือตอนนี้ก็เป็นความขัดแย้งระหว่างสองฝั่ง
ซึ่งดูแล้วก็มีความจริงจากทั้งสองฝั่งมาแย้งกัน
อาจจะต้องให้คนกลางอย่างตำรวจครับ
ตำรวจสพจหที่คุณวราวุฒิไปแจ้งความเอาไว้

หรือว่าถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำผิดกฎหมาย
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะฮะ